คุณผู้ชมฮะแต่มาดูเหตุอุกอาจที่นครศรีธรรมราชก่อน

แล้วก็ตำรวจต้องพยายามจับตัวคนร้ายให้ได้นะฮะ
เพราะว่าเรียกว่าเป็นเหตุที่ฆ่าโหดแล้วฮะ
หนุ่มใหญ่ถูกทั้งแทงถูกทั้งทุบ
ทำร้ายเสียชีวิตคาบ้านของสาวคนรักนะครับ
ตำรวจพุ่งปมสามีเก่าแค้น
หลังจากที่สามีเก่าที่เลิกลากันไปกับฝ่ายหญิง

โทษออกมาในคดียาเสพติด
แล้วก็เจอว่าอดีตเมียรักมีชายคนใหม่แล้ว
ก็เลยอาจจะป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวนี้
และอาจจะเป็นคนก่อเหตุฆ่านะครับ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ประชาร่วมใจ
เข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิต

หน้าบ้านเล็กที่หนึ่งร้อยหมู่สองตำบลนาซาย

พบศพของนายอนุชาปลอดอ่อนอายุสี่สิบปี
สภาพมีบาดแผลถูกตีที่ศีรษะด้วยของแข็ง
ตามลำตัวมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดหลายจุดเลยนะฮะ
พนักงานสอบสวนเปิดเผยนะครับว่าจากการสอบถาม
นางสาววันวิสาเจดีรัฐอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นสาวเจ้าของบ้านหลังนี้
ให้การนะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุเธอไม่อยู่บ้าน
ก็เลยไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลใดกับเจ้าหน้าที่ได้

ระหว่างที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุตรงนี้
เห็นรถกระบะสีเขียววิ่งเข้ามาจอดในบ้าน
จากนั้นนะฮะชายชะกัน สองถึงสาม คนลงมาจากรถ
แล้วก็ปรีเข้าไปโต้เถียงกับชายอีกคนอย่างรุนแรง
เชื่อว่าชายอีกคนที่กำลังโต้เถียงกันอยู่
ก็คือนายอนุชาปลอดอ่อนซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ
แล้วก็ทีนี้ก็มีการก่อเหตุ ทั้งทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านที่ขี่รถผ่านไปเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้จอดรถดูนะ
ไม่ได้จอดรถดูนะว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

มาทราบภายหลังว่าเกิดเหตุฆ่ากันตายในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้าน
ข้อมูลบางส่วนนะฮะก็ออกมาบอกว่านายอนุชาผู้ตายเนี่ยนะครับ
มาติดพันธุ์นางสาววันวิสาเจ้าของบ้าน
ซึ่งเดิมนางสาววันวิสาก็มีสามีอยู่แล้วคือนายคิง
ต่อมานายคิงถูกจับดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดนะครับ
ต้องโทษไปหลายปีทำให้นางสาววันวิสา
คบหาดูใจกับนายอนุชาผู้ตาย
และภายหลังจากนายคิงพ้นโทษออกมา
แวะเวียนมาหานางสาววันวิสา
จนทำให้นายคิงแฟนเก่าเนี่ยนะฮะแล้วก็นายอนุชาผู้ตายแล้วก็เป็นแฟนใหม่เนี่ยนะครับ มา
มาเจอกันเมื่อคืนนี้พอดี
มาอยู่บ้านของสาวคนเดียวกันมาเจอมาเจอกันพอดี
ก็เลยเกิดปากเสียงแล้วก็ทะเลาะวิวาดกัน

ก่อนเกิดเหตุคาดว่านายคิงผู้ต้องสงสัย
พาพวกมาที่บ้านแล้วก็เจอนายอนุชาอยู่เพียงลำพัง
ลงมือทำร้ายจนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไปนะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้เร่งติดตามตัวนายคิงแล้วก็พวก
มาสอบสวนและมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ต้องขออภัย
เป็นผู้ต้องสงสัยหลักนะยังไม่เป็นผู้ต้องหานะฮะ

พันธ์ตำรวจเอกเสริมขวัญนิมิตรรองผู้การ

นำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง

โดยทางรองผู้การจังหวัดเปิดเผยกับทีมข่าว

เป็นถุงพลาสติกของร้านสะดวกซื้อเปื้อนเลือดตกอยู่

เนื่องจากเชื่อมโยงกับคำให้การ
ของนางสาววันวิสาเจ้าของบ้าน

เธอพร้อมด้วยชายคนหนึ่งชื่อว่า

ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัย
ชื่อเดียวกับอดีตสามีของเธอ
คนละคนนะต้องบอกแบบนี้นะฮะ
ชายอีกคนชื่อว่านายคิง

แต่มีชื่อเดียวกับอดีตสามีของนางสาววันวิสานี้นะครับ
โดยทั้งนางสาววันวิสาแล้วก็ผู้ชายคนนั้น
สองคนได้ไปชำระเงินที่ร้านสะดวกซื้อ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
จากนั้นนางสาววันวิสาก็กลับไปที่บ้านของอา
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ
ก่อนจะเดินกลับบ้านของตัวเองแล้วก็มาพบนะครับ
พบว่าผู้ตายตายอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ
ในประเด็นนี้ตำรวจพบความผิดปกติของข้อมูล
คือสงสัยในข้อมูลของนางสาววันวิสาคุณ
มันยังคงวกวนไปมามีข้อมูลแปลกนะฮะ
มันเชื่อมโยงกันไม่ได้นะครับ
ก็เลยเชิญตัวนางสาววันวิสาแล้วก็ญาติ
รวมถึงผู้เกี่ยวข้องและผู้ต้องสงสัย

ส่วนประเด็นอื่นที่พบข้อมูลว่านายคิงที่ไปร้านสะดวกซื้อกับนางสาววันวิสาเนี่ย
เป็นคนนำรถยนต์ของนางสาววันวิสา
ไปจำนำในท้องที่อำเภอทุ่งสงศ์
ซึ่งประเด็นนี้ตำรวจก็พบข้อพิรุธหลายอย่างด้วยนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนายคิง
คิงคนแรกคืออดีตสามีของนางสาววันวิสา

คิงคนที่สองคือเพื่อนชายคนสนิทของนางสาววันวิสาอีกคนหนึ่ง
ซึ่งทั้งสองคนนี้คือผู้ต้องสงสัยรายสำคัญ

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายอนุชา
คนที่มาคบหานางสาววันวิสาหรือไม่
ส่วนศพของนายอนุชาผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ยังรอชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราช
ก่อนที่ตำรวจจะให้ญาติมารับศพกลับไป
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะครับ
เป็นคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่นครศรีนะฮะ ค่ะ